มีอีกหนึ่งนักแสดงความสามารถยายขวัญอุสามณี
ก่อนหน้านี้เธอก็มีประเด็นร้อนแรงเกี่ยวกับรูปด้านหลังเบี้ยว
นะจนถูกจับผิดว่าโอ้ เพิ่งเจอเห็นไหมมาบ้าบ้าบอ เจอเองเหรอ
ไหนวะเบี้ยวตรงไหน ไหนวะ ไหนอะ ดูดิ ไหนเบี้ยวอะ ชี้สิ อ๋อ

ชัย เอาอ๋อแอร์เบี้ยวข้างบน

ร์ป่ะวะ เฮ้ยไม่ใช่แอร์มัน คืออะไรอะ แอร์เบี้ยว หลัง ศีรษะเธอน่ะ ทีวีอะดูทีวีแล้วกัน เออเหนือทีวีเหนือจอที
เป็นช่องอะไรนะอ๋อไม่เบี้ยวอย่างนั้น
ก็ไหนนางก็บอกไงลงรูปคือเรามั่นใจว่าเราสวยถึงลง
หลายคนมองว่าเราสวยอยู่แล้วไม่น่าแต่งแอปเยอะ

นางก็ว่าบ้านเบี้ยวแต่หน้าไม่ได้เบี้ยว
นี่ไม่ได้ให้ดูบ้านนะ เราลง
ให้หน้าสวยไม่ได้ให้บ้านสวยนี่นางเสี้ยกลับเลยนะเห็นไหมเสี้ยเหมยกลับเลย
บางอย่างก็เป็นเรื่องตลกจึงไม่จำเป็นต้องซีเรียสทุกอย่างนะคะเอาตัวจริงสวยก็พอแล้วเออ
ไม่หรอกเอาจริงนะไม่ได้ไม่ได้นู่นนี่นั่นนะสมัยนี้ก็แต่งกันทั้งนั้น เออมัน แต่งกันทั้งนั้นน่ะ
มันน้อยคนมากที่จะไม่แต่งอะ แต่งภาพแต่งสีแต่งหน้ามันก็ต้องมีแต่งอะ
แต่หนุ่มไม่แต่ง แต่ง มีแอปไหม แต่ง ก็มีแต่งแต่งบ้าง มีของหนุ่มเนี่ยสีหนุ่มชอบสีให้มันสวย ฉันไม่แต่ง

เออแล้วพอดีว่าเป็นเดือนเมษาพอดีผมก็เลยเอามาลง ว่าเข้า เดือนเม ษา เนี่ยหนุ่ม หล่อมาก จริงๆดูสิหน้าเรียวแบบไม่ ต้องพึ่งหมออะ ดูดิ เมื่อก่อนหมอไม่มีเลเซอร์นะเครื่องเลเซอร์ไม่มีนะ คือ ถ้าฉันเจออย่างนี้ฉันข อะดู ไหนสิ คุณหนุ่มหล่อ มาก ไม่ คือ ไม่คือ

เดินเที่ยวที่พารากอนฉันไม่สนใจหรอกแต่ให้อีกคน
Unfollow ไปแล้ว ฉันชอบแองจี้จังเลยอะ แองจี้ แองจี้เป็นบาริสต้าเนาะมือชง อยู่พารากอนอยู่พารากอน ก็ชวนหนุ่มลบเดี๋ยวมันเป็นเรื่องโอ้แต่

ไม่ได้มีอะไรกันพลอยเขาก็มีแฟนของเขาแล้วใช่ไหม พลอยก็มีแฟนแล้ว
ดำก็ชอบผู้ชายหน้าตาแบบนี้เท่านั้นเองเออนี่แก้ให้แล้วนะ เออจบนะ งั้นเข้ามาพิมพ์ได้ใหม่ต่อไป เออจบ จบ
ไม่เอาไม่พิมพ์แล้วไม่เล่นแล้วแว้งกลับแว้งอีแว้ง
อุตส่าห์จะเข้านานๆที่จะไปพิมพ์ไอจีนางสักนิดนึง
โอโอพิมพ์เข้าไปเดี๋ยวไปลบให้เดี๋ยวไปลบให้

เออลบลบ งั้นอันต่อไปต้องเข้ามาเม้นอีกนะ
เออโอเค สวัสดีค่ะ จะลบให้อะลบให้เลย